ผม คนที่ไม่เคยมีโอกาส คนที่ต่อสู้มาทั้งชีวิต แล้วมันยากแบบแล้วไม่มีใครไปดูแลเลย หลักเหตุการณ์ง่ายๆอย่างนั้นเลย เรารู้ปัญหาดีที่สุดเพราะเราอยู่ ในปัญหาอืม อ่า ครับ
ผมเจอปัญหาในชีวิตมาหลายแบบหลายอาชีพแล้วรู้ว่ามันจะแก้ยังไง
ไหนๆก็มีโอกาสแล้วมีคนรู้จักแล้วมีประสบการณ์แล้วมีฝีมือแล้ว
อาสาสักทีลองทำดูสักที
ชื่อพักเปลี่ยนเลย ส่งสสกี่คนฮะ พรรคเปลี่ยนเลย

ความสามารถเรายังไม่ถึงยังไม่ถึงเวลาครับ
นี่เป็นการลงเลือกตั้งครั้งแรก เป็นการเดบิวต์ครับ

เราเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าคือ

วันหนึ่งถ้าสมมุติเราได้แค่สองแสนเสียง
แต่เราทำงานเพื่อสามล้าน เท่านั้นฮะที่เราต้องการ
ด้วยสัดส่วนการการหารสูตรต่างเนี่ยนะฮะ

จะใช้คะแนนเสียงประมาณ สามแสนห้าหมื่น

ถ้าคุณน็อตตั้งเป้าว่าน่าจะได้สักสามล้านเสียง
สำหรับปาร์ตี้ลิสต์ นั่นเท่ากับว่าจะได้

แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง